เป็นเวลากว่า ห้าสิบ วันแล้วค่ะที่พระเอกในดวงใจของเรา
คุณโออวรุษนั้นได้จากไปนะคะก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ก็มีพี่ชายที่แสนดีอย่างคุณนีโนเมธานีแล้วก็ครอบครัววรธรรมนะคะ
แล้วก็เพื่อนในวงการบันเทิงค่ะก็มีคุณปิงปองสแกวัน
คุณตั้มสมประสมโดโดนะคะคุณยุทธพิชัย
แล้วก็คุณอุ้ยสุธิตาค่ะได้ทำบุญครบรอบห้าสิบวัน
การจากไปของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับนะคะและได้ทำการเปลี่ยนดอกไม้หน้าโลงศพใหม่
เป็นโทนสีขาวแล้วก็เขียวค่ะนอกจากนี้นะคะทางครอบครัวค่ะ
ยังได้เปิดเงินจากตู้บริจาคที่ทางแฟนคลับนั้นร่วมทำบุญ
ขณะมาร่วมเคารพศพนักแสดงผู้ล่วงลับนะคะที่วัดพระนอนขอนตาลค่ะ
โดยทางครอบครัวได้ถวายให้กับทางวัดนะคะเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณโอวรุฒนั่นเอง
นอกจากนี้คุณผู้ชมค่ะ คุณนีโน่ค่ะยังได้อัปเดตการกำหนดพิธีฌาปนกิจศพของน้องชายสุดที่รักอีกด้วยนะ
ว่าจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ
ที่วัดพระนอนขอนตานตำบลริมใต้นะคะ
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ
พูดถึงเรื่องมูลนิธินะคะ
ที่มีข่าวแววมาว่าคุณโอจะจัดตั้ง
แต่ว่าตอนนี้คุณโอวรุษยังคุณนีโน่
ยังไม่มีการกระทำที่ก่อตั้งมูลนิธิอย่างใดนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปหลงเชื่ออะไรเนาะ ค่ะ อืม นะคะ ค่ะอ่ายังไม่มีการ ก่อตั้งมูลนิธิแต่อย่าง ใดนะคะแต่สำหรับพี่น้องหรือว่าแฟนคลับที่เดินทางไปร่วมงานในวันนี้เนี่ยก็ มีการ ค่ะ
ให้เงินบริจาคไปซึ่งทางครอบครัวก็มอบให้กับทางวัดนั่นแหละนะคะ